สมุทรปราการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนครับ
บนทางด่วนมีรถยนต์ชนกันตอนแรกเนี่ยสามคัน ค่ะ
ในสามคันเป็นรถของอาจารย์หมอ
กำลังขับรถเร่งทำเวลาเพื่อจะไปผ่าตัดคนไข้ที่นอนรออยู่บนเตียง

คันหลังสุดนั่นน่ะวิ่งเข้าไปแล้วชนปั้ง
เมื่อกี้เห็นไหมฮะคือคน ที่กำลังลง้ มาจากรถแล้วดูว่าเอ๊ะ โอ
รถฉันเฉียวชนตรงไหนรถคุณเสียหายยังไง

ปรากฏโดนแรงอัดโดนแรงชนกระเด็นกันไปคนละ ทางครับ คุณ คิ
แล้วรถที่ตามหลังมาฝั่งเลนขวาสุดเกือบทับเขาแล้วด้วยค่ะ

ความแรงตอนที่เฉียวชนเมื่อกี้ถ้าสังเกตซูมภาพใกล้
คุณผู้ชมครับให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์และต้องระมัดระวัง
ชิ้นส่วนของรถมันมีกระเด็นเลยนะ เห็นไหม กัน ใช่ นี่ ไง คุณดูสิ
ชนหน้าเนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นครับเกิดขึ้นบนทางด่วนบุรพาวิถี
ตุการณ์เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลคนเจ็บ แล้วก็สภาพรถแต่ละคันก็พังยับเยินครับมี
ทั้งคนอายุเยอะแล้วก็มีทั้งวัยกลางคน
นั่นคือภาพเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับ
โชคดีว่าไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำและถึงขั้นมีคนตาย

หนึ่งในคนเจ็บอย่างที่บอกว่าเป็นอาจารย์หมอด้วย

ในพื้นที่บางบ่อสมุทรปราการช่วงกมที่สามสิบสองขาเข้ากรุงเทพ

ทั้งหมดห้าคนสองในห้าอาการสาหัสครับ
ตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย

อาจารย์หมอวรพลไตรชัยยาพรอายุ เจ็ดสิบ ปี
เป็นหมอผู้เชี่ยวชาญด้านหูตาจมูกโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อาการของอาจารย์หมอคือขาขวาหักแล้วหัวแตก
นี่อายุเจ็ดสิบแล้วนะครับ ค่ะ
คนขับคือคุณรุ่งรัฐภวงทองอายุสี่สิบแปด

คนญี่ปุ่นครับอายุยี่สิบสี่ขับมาพร้อมกับผู้หญิงอีกคนนั่งมาใกล้

สามคันนี้คือสามคันแรกที่มีการเฉียวชนกันอยู่บริเวณกลางถนน
และต่างคันคนขับก็ลงมาเพื่อมาดูความเสียหาย
คือจากการเฉียวชนตอนแรกเนี่ยมันมันน่าจะแค่แบบเล็กน้อยด้วยนะ
มีแค่สามคันกับคนทั้งหมดสี่คน
เพราะว่าคันหลังสุดเนี่ยมากันสองชายหนึ่งหนึ่งและอีกสองคันแรกก็มาคันละคน
ของนางสาวพรพนิษฐ์อายุ สามสิบสี่ ปีเนี่ย
ขับมาแล้วปรากฏว่าก็พุ่งชนเข้าไปอย่างเต็มแรงเลยครับ

คือรถเก๋งของอาจารย์หมอวรพลแล้วก็นางสาวรุ่งรัฐเนี่ย
ถูกรถเก่งของชาวญี่ปุ่นอายุ ยี่สิบสี่ ปีมาชนท้าย

แล้วก็กดไฟฉุกเฉินแต๊กแล้วนะครับ
ระหว่างนั้นผู้เสียหายก็พยายามถ่ายคลิป
ถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐานรอประกันมาใช่ไหม
แล้วกำลังเตรียมจะเคลื่อนรถจากกลางถนนเนี่ย
ไปไว้เลนด้านซ้ายสุดเพื่อความปลอดภัย
ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มาแล้วเตรียมจะให้รถมาเคลียร์
แต่ปรากฏว่าคันสุดท้ายซึ่งขับตามมาเบรกไม่ทัน

สรุปแล้วเหตุการณ์นี้รถเก๋งเสียหายทั้งหมดสี่คัน
บาดเจ็บทั้งหมดห้าคนสองในห้าอาการสาหัส
เดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นเจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไประมัดระวังด้วยนะครับ

บอกเลยนะมีข่าวเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมหลายข่าวเลย